ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าแสบจริงนะฮะ
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปทำร้ายพ่อค้าร้านลาบที่เชียงใหม่
เขาไปนั่งดื่มเหล้าคนเดียวนะฮะก็ถูกรุมทำร้ายนะครับ
ระหว่างทำร้ายเนี่ยกระชากสร้อยคอทองคำของเขาไปด้วยนะครับ

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับช่วงที่เกิดเหตุนะฮะ
นี่ฮะเราทำลูกศรไว้หมดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ลักษณะเหมือนกับมีการตะโกงตะโกนอะไรใส่กันเนี่ยฮะ
แล้วก็ถูกกลุ่มตะลุมบอลเข้าไปนะครับ
จังหวะนี้นะครับกลุ่มวัยรุ่นสี่ห้าคนที่มาทำร้ายผู้ชายคนนี้เนี่ย
เป็นหน้าร้านคาราโอเกะ อยู่ตรง ตรงข้ามสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านเด่นนะฮะ
ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนตะบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ท้องที่สพแม่ปิงนะครับ ทีนี้พอรุมทำร้ายเนี่ยนะครับ
ชายวัยรุ่นคนสวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย จะมีช่วงหนึ่งคล้ายๆกับ
ถือสร้อยคอที่ขาดอยู่เส้นหนึ่งนะฮะซึ่งสลับไปสลับมาตรงเนี้ย
ระหว่างเข้าไปทำร้ายคนเจ็บด้วยนะครับนี่ฮะที่กำกำไว้เนี่ยเห็นไหม
เหมือนกับสร้อยขาดแล้ว ใช่ไหมฮะนี่นะครับ คนเจ็บเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยสร้อยผม
มันอยู่ที่คอมันขาดหายไปสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท นี่ครับ
ตำรวจบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มชาวไทยใหญ่นะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับหน้าร้านคาราโอเกะไม่มีชื่อ
ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนตะบนหนองหอยนะครับพนักงานของร้านก็มาชี้จุดที่เกิดเรื่องนะครับ
บอกว่ากลุ่มของคนก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ยเขาก็มานั่งดื่มกินกันนั่งโต๊ะข้างกัน
นะคนเจ็บนี่มาคนเดียว กลุ่มที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยมากันสี่ชายสามหญิงหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มสี่คนนี้ที่มาก่อนเนี่ยนะครับผู้เสียหายเขาเข้ามานั่งคนเดียวเนี่ย
ระหว่างนั้นเหมือนกับผู้เสียหายเข้าไปคุยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุยไปคุยมาเดินออกจากร้านไปก่อนนะครับ
กลุ่มสามสี่คนกลุ่มไทยใหญ่เนี่ยนะครับเช็คบินเดินออกจากร้านแต่ว่าทาง คนเจ็บเนี่ยเขาเดินไปหา
แล้วมีการพูดมีการตะโกนคุยอะไรใส่กันก็เกิดการผลักอกแล้วก็รุมทำร้ายกันเกิดขึ้น ถ้ายายเนี่ยจะปิ๊ก แล้วก็ ไอ้นี่เหมือนจะไปทักทายเขาก็นี่เสร็จแล้วก็ อันนี้หันก็คือตอนที่นี่ไป
อู้กันละอู้กันแบบปกตินะไม่ได้มีอย่างกันแล้วสักกรรมผู้หญิงก็ยูยูแบบว่าแบบอย่าบอกฮู้ยูมาเนี่ย

แล้วก็ แล้วเขาก็ปิดไปผู้หญิงเขาก็ไปอยู่ที่เดิมแล้วอันนี้ก็ผู้เสียหายก็ไปหาเขารอบ เออแล้ว เราไปโวยวายใส่เขา
ไม่ได้เว้ยเว้ยกันเหมือนจะอู้อู้ดีๆอะแล้วแบบอันนี้ก็พักหนึ่งรอบ
แล้วก็แฟนของผู้หญิงต่อยผู้เสียหายแต่ต่อยเลยอย่างเงี้ยเออ แล้วเห็นว่ามีสร้อยหาย สร้อยหายนี่น่าจะตรงนี้ก็ ก็ช้ำในครับ ก็มีตำรวจถ่ายรูปไว้หมดแล้วครับ รอยที่ว่าเขียวช้ำมี เยอะไหม
สร้อยหายไปบาทเกินครับ หลุดไปเลยหายไปเลย แต่ว่าจี้นี่ผมได้คืนอยู่ จี้ผมกำไว้อยู่จี้สร้อย มันกระชากหรือไงหรือว่า กระชากข้างหลัง ตอนกระชากรู้ตัวไหมพี่ นึกน่าจะรู้อยู่
นายสุวิทย์วัยสามสิบห้านี่ฮะเป็นพ่อค้าเจ้าของร้านลาบนะครับ
วันนี้มาที่สพแม่ปิง มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะครับ ค่ะ
ทองคำแล้วก็เอาไปด้วยเนี่ยเขาคงไม่ติดใจหรอกอ่า
ถือว่ามันก็เป็นการมีเรื่องมีราวสองฝ่ายแต่เนี่ยมาเอาสร้อยเข้าไปด้วยนะครับ
สพแม่ปิงบอกว่าพอจะรู้ตัวกลุ่มคนก่อเหตุแล้วกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
เบื้องต้นเป็นกลุ่มวัยรุ่นชาวไทยใหญ่นะฮะเดี๋ยวจะเรียกตัวมาแจ้งข้อหา
แล้วก็มาดำเนินคดีกันต่อไป
แต่จะต้องสอบสวนให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะ